ปีนี้โรคพิสุนักบ้าระบาดหนักในประเทศไทยนะครับ
หรือว่ากำจัดหมาจรจัดให้หมดจากประเทศไทยไปหรือไม่
แน่นอนว่าเรื่องนี้มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ

เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการจัดการปัญหาสุนัขจรจัด

ว่าเขามีวิธีการอย่างไรทำให้เราไม่เห็นสุนัขจรจัด
ตามท้องถนนในบ้านเมืองของเขาเลย
ไปติดตามจากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐครับ
เยอรมนีเนเทอร์แลนด์ญี่ปุ่นและสิงคโปร์

ต่างกับประเทศไทยของเราที่ถนนเกือบทุกสาย

พบสุนัขจรจัดอยู่เป็นจำนวนมาก
ประเทศเนเธอร์แลนด์ประกาศว่าตัวเองไม่มีสุนัข

ซึ่งแปลตรงตัวว่ารับเลี้ยงแทนที่จะซื้อ
ซึ่งกฎนี้คือการตั้งภาษีที่สูงมาก

อกจากนี้ยังมีกฎทำหมันฟรีของสัตว์

คือการลงทุนเรื่องการปลูกฝังการรักสัตว์ในประเทศ

ปลูกฝังเรื่องการรักสัตว์นั้น
จะสามารถแก้ปัญหาเรื่องการทอดทิ้งสัตว์ได้ในระยะยาว
ส่วนฝั่งประเทศมหาอำนาจแห่งเอเชีย
อย่างญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อถึงเรื่องความมีระเบียบ
ก็มีปัญหาเรื่องสัตว์จรจัดอยู่พอสมควร
ในปี สองพันสิบเอ็ด ได้มีรายงานข่าวสุดสะเทือนใจของบรรดาคนรักสัตว์
เมื่อทางการญี่ปุ่นใช้วิธีการสุดโหด
ในการกำจัดสุนัขและแมวจรจัดในกรุงโตเกียว
ด้วยการจับพวกมันเข้าห้องกล่องแห่งความฝัน
จากนั้นจะรมด้วยแก๊สให้มันตายไปอย่างทรมาน
โดยเรื่องราวดังกล่าวได้รับการเปิดเผยจาก
ที่เข้าไปตรวจสอบศูนย์การุญฆาต
และพบกับภาพสุดสลดที่เกิดขึ้นพอดี
ส่วนปี สองพันสิบสอง มีรายงานจากรัฐบาลญี่ปุ่นว่าในประเทศนั้น
มีการจับสุนัขจรจัดไปถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ตัว
และต้องฆ่าสัตว์เหล่านี้ไปถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ตัว
ต่อมาปี สองพันสิบสี่ ทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็พยายามจะแก้ปัญหา
ด้วยการฝังชิปลงไปในสุนัขและต้องมีการติดที่อยู่
รวมถึงชื่อของผู้เลี้ยงไว้ที่สัตว์เลี้ยงทุกชนิด

อีกเรื่องที่น่าสนใจคือผู้ขายสัตว์เลี้ยงเอง
ก็ต้องรับหน้าที่สอนการเลี้ยงดูให้กับผู้ซื้อ
และดูให้ออกว่าคนที่มาซื้อสัตว์เลี้ยงนั้น

เพื่อเป็นการป้องกันคนที่อาจไม่ได้มีความตั้งใจ

หันมาใช้ความรักและจิตสำนึกแทน
และประเทศเล็กในอาเซียนอย่างสิงคโปร์
ก็มีปัญหาเรื่องสัตว์ไร้ที่อยู่เหมือนกัน
แต่พวกเขาก็พยายามจะจัดการปัญหาเรื่องนี้
มีหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยของอาหาร
จนถึงเรื่องความเป็นอยู่ของสัตว์และพืชต่าง

และมีแผนจะทำหมันให้กับสุนัขจรจัดร้อยละเจ็ดสิบภายใน ห้า ปีต่อจากนี้
และจะพยายามหาคนรับเลี้ยงสัตว์ไปด้วย
ส่วนสัตว์ที่ไม่เหมาะสมกับการเลี้ยง

ทางการจะจัดหาที่ให้สัตว์อาศัย

ทางรัฐบาลสิงคโปร์จะกำชับกับหน่วยงานต่าง
ที่จะมารับหน้าที่ว่าจะต้องฉีดวัคซีนตัวไหนบ้าง
และจะต้องตรวจเช็คสุขภาพสัตว์ด้วย
ส่วนประเทศไทยของเรายังไม่มีข้อสรุปใด
ในการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง
มีเพียงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
แต่ยังไม่มีการแก้ไขปัญหาในระยะยาว
ซึ่งไม่ว่าปัญหาใดก็แล้วแต่
สิ่งสำคัญที่สุดในการเลี้ยงสัตว์เพื่อไม่ให้เป็นภาระ
คือการปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็ก
และการบริหารจัดการของภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรม
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เรื่องในบ้านเรามีกฎมีระเบียบในการควบคุมอยู่นะครับ
แต่ว่าดูเหมือนว่าคนที่ควบคุมกฎ
ว่าคนที่ต้องปฏิบัติตามกฎก็ละเลย
ไม่ได้มีจิตสำนึกที่จะปฏิบัติตามกันอย่างเข้มงวดแล้วก็จริงจังนะครับ